ก่อน ก่อน จะออกเนี่ย นะช่างแต่งหน้าแต่ผมเข้ามาเลยค่ะ แล้วนี่ผมอะไรเนี่ย
ในระหว่างที่สดใหม่ให้เยอะเนี่ยอะโอเคข้าวใส่ไข่ไปแล้ว

ให้เยอะ

ติดมากค่ะ เมื่อกี้วิ่งข้าม ติดกันแบบ

มันจะหยุดยาวคุณแม่พรุ่งนี้ก็วันหยุดรัฐธรรมนูญถูกไหม ใช่ค่ะสิบ อ๋อพรุ่งนี้หยุดยาวเหรอ
สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม อ๋อเหรอพรุ่งนี้วันหยุดแล้วเหรอ พรุ่งนี้วันหยุดแล้ว

ตอนนี้แบบชาวโซเชียลเขาแห่ชมคุณแม่นะว่าคุณแม่เป็นคนจริง

ก็ไอ้เป้ยมันก็บอกโอ๊ยอย่างฉันก็ต้องซ้อมกลับสิ

อะไรนะ นี่ลองดูคลิปนี่นี่ เป็นลม

ปณิตาหรือเปล่า นี่มีแต่ซ้อมผัวแล้วเนี่ยคนเนี้ย ก็คนไหนที่โดนผัวซ้อมอะ อืมมันปากอย่าไปฟังมัน
หรือคนนี้โดนผัวซ้อม อันนี้เราก็ไม่พูด อืมเมื่อวาน
นานกันเลย นี่ ค่ะ เมื่อวานหนูไม่ได้มาไงหนูก็ตามข่าวแล้วอยู่เพราะ
คนถามหนูเยอะมากคุณแม่

เลยทำให้รู้ว่าที่จริงวงการบันเทิงไม่ได้ไกลตัวเราเลย

เมื่อวานนี้คำแรกธัญญาถามฉัน
มดดำเจอหน้าคุณไอธัญญา
อ้าวแล้วเธอไปเกี่ยวอะไรเขาเขาเขาลงด่าเธอเหรอ
คุณไอธัญญาถามฉันฉันบอกไม่รู้อะ
ไม่แล้วเขามีนี่ด้วยนะมีมาประมวลกันด้วยนะว่า
ไปเริ่มต้นที่ว่าใครมีลูกสองก่อน
อะไรอะไรเอ้าเขามาแล้วเขามาแล้ว

ขออยู่หน้าจอนานๆ

แองจี้ที่เอาข่าวฉีกให้ฉัน

ครั้งต่อไปรบกวนเอาหน้าผมออกหน่อยได้ไหมครับ

พอไปลงข่าวแล้วก็ขึ้นหน้ามดดำกับกัญชัยแล้ว

ข่าวนี้คนในวงการบันเทิงสนใจเยอะไหมคะ เรื่องไหน?
เรื่องข่าวนะอักษร เป้ยอะ โอ้โหโทรกันมาเยอะมากเลยอะบางทีไม่ต้องโทรโทรหามดดำนู่น
รู้บ้าฉันไม่รู้มันเป็นอักษรย่อซึ่งเขาบอกว่าวันนี้สำนักข่าวก็เอาไปเล่นกันเยอะแจ็คกะลุงแจ็คกะลินก็เอามาเล่ากันเยอะเลย คือเล่าทุกสำนักนั่นแหละ

แฝดแฝดนี่นับว่าเป็นลูกสองไหม

บีบคอ บีบคอเพราะว่าคุยกันเยอะ

ยายหนิงหนึ่งทำไมทุกคนแบบยึดหลัก แล้วเป็นใครอะ

ใช่นางบอกว่าทุกวันนี้ให้ฉันไปตามล่าตามอะไร

ส่วนเป้ยเขาบอกว่าฉันน่ะยิ่งไม่ละลานใครเลย
ฉันก็ถามคุณไอ้เป้ยส่วนใหญ่ที่เธอรู้นู่นรู้นี่

โอ้โหเรื่องดาราเป็นร้อยเลยแองจี้

คุณไม่ชอบอ่านเหรอ ไม่ชอบอ่าน
สารแน

ฉันไม่อนุญาตให้สามีของฉันไปมีคนอื่น

เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไอเป้ยเขาก็ปฏินี่

คุณแม่ก็เขาขายผลิตภัณฑ์แป้งเปอร์เขากบเนียนอยู่หรือเปล่า นี่ก็ กล้องไปยืนบิดข้างหลังทำไมเธอ
กล้อง ไม่ตกลงคุณแองจี้ตกลงยังไงใช่หรือไม่ใช่ อาจารย์กล้องไปยืนบิด

แล้วนางชอบแบบอันนี้อะไรอะอร่อยไหมอะ

นางชอบกิน นางบอกว่า นางกินแล้วไปญี่ปุ่นกับนางนี่นางเด็ก
นางบอกว่าถ้าเกิดว่าพูดถึงนางเยอะนางจะฟ้องเราครับ

ก็นี่ไงก็แต่ว่าบอกนางนางชอบสวาปามไง
ครับยัดชนานไง
เธอว่าเขา เอ้า

คือแฟนเพจของคุณเอิร์ทพงศกรขวัญเมือง

ก็ออกมาเปิดเผยไทม์ไลน์นะครับ

ซึ่งเป็นบุคลากรทางการแพทย์ อืม
โดยคาดว่าการติดเชื้อนั้นมาจากสามสาเหตุนะครับ
ก็คือหนึ่งเนี่ยติดเชื้อจากผู้ที่ถูกกักกัน
ติดเชื้อจากสภาพแวดล้อมของสถานที่กักกัน
ติดเชื้อระหว่างบุคลากรทางการแพทย์ด้วยกันเองเนี่ยแหละครับ
ทั้งนี้นะฮะก็พบว่าการติดโรคครั้งนี้

ก่อนจากนั้นนะฮะจึงกลายเป็นอีกสี่คนตามลำดับ
ซึ่งระดับที่สองถึงสี่นั้นเป็นเพื่อนกันนะฮะ

เป็นหญิงครับอายุ ยี่สิบหก ปี

วันที่สองธันวาคมไปสัมภาษณ์งานนะฮะ

วันที่สามเริ่มมีอาการตัวร้อน
วันที่สี่ตรวจพบเชื้อ

เป็นหญิงอายุสี่สิบปีนะฮะทำงานเก็บตัว
เป็นคนที่ทำงานเก็บตัวอย่างแขก

โดยที่ไม่ได้ใส่หน้ากากนะครับ
จากนั้นไปบ้านญาตินะครับที่ฉะเชิงเศร้า

พบผู้ป่วยรายที่หนึ่งนะครับร่วมทำงานอยู่ด้วยกัน
วันที่สี่ธันวาคมเริ่มมีอาการคันคอ

ผู้ป่วยรายที่สี่เป็นผู้หญิงอายุยี่สิบห้าปี
วันที่ ยี่สิบเจ็ด กินข้าวและนอนพักอยู่กับผู้ป่วยรายที่สอง
เข้าไปวัดไข้ของคุณแม่
แล้วก็ลูกสาวชาวรัสเซียที่นอนอยู่บนเตียง

รับประทานอาหารร่วมกับผู้ป่วยรายที่หนึ่งและสอง

ก่อนตรวจพบ เชื้อวันที่หกธันวา โอ้
ผู้ป่วยรายที่ห้าเป็นหญิงอายุยี่สิบเจ็ดปี
กับเจ้าหน้าที่คนกับเจ้าหน้าที่หนึ่งคน

หกเนี่ยนะฮะก็ขณะเดียวกันครับ

บอกว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่ทั้งหมด

ยอดรวมผู้ป่วยติดเชื้อสะสมอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ราย
หายป่วยไปแล้ว สามพันแปดร้อยแปดสิบ ราย
ยังคงรักษาตัวอยู่สองร้อยสิบเอ็ดราย

ยอดรวมผู้เสียชีวิตที่ผ่านมาทั้งหมดหกสิบราย

ที่อื่นใช่ไหม ที่อังกฤษ ที่อังกฤษ ที่อังกฤษ

แล้วก็แบบว่าเขาใช้แบบวัคซีนวันนี้เฮ้ยวัคซีน
ได้ผลกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ

นายกบอกว่าโอเคนายกทุ่มทุนไปเลย หกพัน ล้าน

ซื้อจากจองวัคซีนโควิดไว้ก่อน

เรายังต้องกักตัวสิบสี่วันกันอยู่
ณวันนี้เราใช้เงิน หกพัน ล้านบาท

การพัฒนาวัคซีนในประเทศไทยของเรานะฮะ

ประเทศไทยของเราไม่ว่าจะเป็นจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยศิริราชมา
แพทยศาสตร์นะฮะมหิดลทั้งหลาย

ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นผู้สูงอายุก่อนใช่ไหม

เท่านะคะมากกว่าประชากรห้าเท่า
แต่ของเราเนื่องจากว่าเราต้องยอมรับว่ามันยังไม่ได้เยอะขนาดเหมือนเมืองนอกเมืองนา

พม่าตอนนี้วันเดียวเนี่ยเขาบอกปลาทะลุยังหลักหมื่นอยู่เลย
ยังอินเดียอีกโรคมาใหม่อีก
ทั้งหมดทั้งมวลแต่ขนาดเดียวกันวันนี้ประเทศไทยของเราก็เตรียมรองรับกันแล้ว
สิ่งหนึ่งที่วันนี้รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณรัชดาธนาดิเรกเนี่ย
เขาเปิดเผยตามที่รัฐบาลเนี่ยได้มีมาตรการผ่อนปลนนะครับ
ให้ชาวต่างชาติเข้ามาพำนักในประเทศไทยได้อยู่แล้วอันนี้เรารู้อยู่แล้ว
เพราะว่ามันจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวอสังหาริมทรัพย์
ให้มันกลับมาเพื่อมีการจ้างงานเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
แล้วก็ต่อมาเนี่ยผ่านมาตรการนักท่องเที่ยวประเภทพิเศษที่ต้องการมาพำนักในระยะยาว

แสดงว่าในล็อตแรกที่เขาปล่อยเข้ามาเนี่ย

นักท่องเที่ยวลูกเรือที่เดินทางเข้ามาไทยโดยเรือสำราญมันเยอะนี่พี่หนุ่ม

กีฬาเรือยอร์ชเนี่ยจะมีเงื่อนไขต้องเป็นนักท่องเที่ยวมาจากประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำก่อน

ตามที่จัดกลุ่มประเทศทางด้านการแพทย์แล้วก็สาธารณสุขเนี่ยนะครับ
สำหรับผ่อนคลายผู้ที่ไม่มีสัญชาติไทยที่เราจะปล่อยเข้ามา
ซึ่งเงื่อนไขดังกล่าวส่งผลให้นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาในประเทศไทยตอนที่เราผ่อนปลนเนี่ย

จะต้องเป็นอภิมหาเศรษฐีถึงใช้คำว่าเศรษฐี

เพราะว่าการที่คุณคิดถึงไปเมืองนอกคุณจะไปที่หกเดือนไหมล่ะคุณหนุ่ม

หรือไม่ก็มีลูกเมียมีครอบครัว

เงื่อนไขดังกล่าวเนี่ยนักท่องเที่ยวที่จะเดินเข้าประเทศไทยมันน้อย

มีเพียงแค่เท่าไหร่แปดร้อยยี่สิบห้าคน
ใช้เงินให้ตายมันก็ไม่พอที่จะช่วยคนไทยได้

เพราะว่านุ่มรับรู้มาตั้งแต่สิบเอ็ดโมง

หนุ่มอย่าไปอ่านข่าวเสแสร้ง เข้าใจไหมคะกัญชัยอย่าง
ฉันเป็นแค่พิธีกรกะโหลกกะลาปากหมาหมาฉันยังต้องศึกษา ข่าวก่อน ฉันรู้ ฉัน รู้ ฉันไม่ได้เคยทำพิธีกรสวัสดีครับวัน นี้นะฮะ สิบสิบเอ็ดปีสิบเอ็ดโมงกลับมา เจอ กันอย่างนี้นะครับวันอุ้ยจริงเหรอรู้รู้นี่รู้ตัวเองขนาดนั้นเลยเหรอ รู้ตัวเองขนาด นั้นเลยเหรอ จ็อกกี้นะด็อกกี้นะเออ เออ

ผู้เข้าประเทศไทยทั้งหมดเนี่ย

รายการแฉนี่เปิดไม่ได้เลย

ซึ่งเขาบอกว่าไอ้หนุ่มปรากฏ
ว่าเอาล่ะวันพระ เดี๋ยวก็หายอีกอะ

ซึ่งฉบับแรกยกเลิกเงื่อนไขกรณีการเดินทางเข้ามาพำนักในระยะยาว
เพราะฉะนั้นการเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวโดยเรือสำราญแล้วก็กีฬาเรือยอด

เราก็จะปล่อยนักท่องเที่ยวเข้ามาในระยะหนึ่งแล้ว

แต่มันถ้าไม่เข้าใจนะเมื่อก่อนก็เข้าใจว่า

ไปเน้นเข้มงวดเข้มงวดในการตรวจมากขึ้น

บุกทลายเว็บพนันอ้าวก็ก็ต้องเป็นคุณไง
ทลายเว็บพนันก็เขาเขียนว่าของคุณอ๋อ
วันนี้นะฮะรองผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
เขาก็ยาวตำแหน่งยาวไม่อ่านแล้วนะฮะ
วันนี้เขาไปค้นอยากรู้ก็ไปหาอ่านข่าวกันนั่นเอง
ตำรวจชื่ออะไรอู้จะมานั่งอ่านข่าวชื่อตำรวจอีกพอดีจะหมดเวลาเวลา
เขาชื่ออะไรดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์เขาไปตำแหน่งอะไร
รองผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในฐานะอะไร
ในฐานะหัวหน้าศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ

ไปกับพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเข้าไปตรวจพบบัง
หัวเราะอะไร ฉันขำเธอสองคน
ก็ไม่รู้อ่านยาวสามบรรทัศน์แล้วชื่อตำรวจเธอกับตำแหน่งนะครับเขา

ต่อไปนี้ต่อไปนี้รายการเราจะเป็นอย่างนี้

คุณแม่ยืนกันสี่คนสี่ท่านแล้วคุณแม่จะเซิร์ชรูปไหนล่ะ ใช่ยืนทั้งสี่ ก็บอกตำรวจอะไรอย่างงี้

ตำแหน่งทุกวันนี้อู้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะนู่นฐานะโอ้ไม่ไหวแล้วนะฮะ
หลายเยอะเยอะเยอะแยกจำแนกเยอะ
หนุ่มจะยี่สิบแล้วนะครับพนักงานทั้งหมดเนี่ยจะแบ่งหน้าที่
คือเอาง่ายก็ไปพนันออนไลน์เนี่ยแหละ
ใช่ก็เหมือนเดิมเข้าไปเล่นการพนันออนไลน์
พนันฟุตบอลโดยพนักงานคนหนึ่งให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ว่า
นึงเนี่ยยังจะมีลูกค้าเข้ามาเล่นพนันออนไลน์เว็บไซต์
ประมาณ สี่พัน คนว่ะ เยอะมากนะ
หนึ่งในนั้นก็มีมดดำด้วยนะ มดดำเล่นไม่เป็น
เหรอ มีเงินหมุนเวียนต่อเว็บไซต์เนี่ย
ต่อเว็บไซต์ต่อเดือนนะ per month เนี่ย
รวมแล้วมีพนักงานดูแลเว็บไซต์ทั้งหมดสิบห้าเว็บไซต์

คูณสามสิบเท่าไหร่ โอ้โห คูณมาดิ
มีเงินหมุนเวียนเนี่ยเดือนหนึ่งประมาณสามร้อยล้านบาท
มีลูกค้าที่เล่นพนันออนไลน์ประมาณ หกถึงเจ็ด หมื่นคน

ทางด้านพลเอกพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์

รองผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติในฐานะหัวหน้าศูนย์ปราบปราม
อาชญากรรมทางเทคโนโลยีและสารสนเทศ
เขาก็บอกเลยว่ามีเงินหมุนเวียนเนี่ยหลายร้อยล้านไปจนถึงพันล้าน
พบว่าได้ใช้สถานที่สำหรับขบวนการเว็บพนันออนไลน์เครือข่ายนี้
ถือว่าเป็นลายใหญ่ระดับประเทศนะพี่
แล้วก็จะต้องมีการขยายผลเพิ่มอีกต่อไป
เบื้องต้นนะฮะมีรายงานว่าสถานที่ที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นเนี่ย

มีตำแหน่งหน้าที่สำคัญของจังหวัดสะแก้ว
มีความสนิทสนมกับบุคคลระดับรัฐม

แล้วไงอีกพูดไม่ได้แล้วก็มันหมดแค่นี้
ถ้าพูดมากกว่านี้ก็ต้องไปให้เธออ่านข่าวตอนสิบเอ็ดโมง
หรือไปโหนไปโหนอะไรกับเธอน่ะนะนึกออกไหม
ปิดท้ายนิดนึงนะคะคำขวัญวันเด็กนะคะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชาให้เอาไว้ค่ะว่า

เด็กไทยวิถีใหม่ รวมไทยสร้างชาติด้วยภักดีมีคุณธรรม
ท่องได้ไหม

อะนะคะทำตามท่านว่ากันแล้วกันนะคะ
เด็กไทยวิถีใหม่ รวมไทยสร้างชาติ ด้วยภักดีมีคุณธรรม
ทำตามนี้นะคะวันเด็กจะมาถึงแล้ว

ก็ใกล้แล้วล่ะค่ะวันเวลาผ่านไปเร็วมาก
อีกเดือน เสาร์ที่สองใช่ไหมเสาร์ที่สองของ

ตำรวจแถลงกรณีอุ้มนักธุรกิจชาวจีน อ๋อ

ทองหล่อเนอะนี่ผมอะไรเนี่ย
คัสลูคัส ถ้าหัวเราะถ้าหัวเราะอย่างนี้ไม่ได้นะ ทำไมอะ
อ่านข่าวตำรวจแถลงปม เธอว่าฉันเก่งไหม

จากกรณีที่ดาราสาวเนี่ยโพสต์เตือนภัยนะฮะ
โดยอ้างว่าหญิงสาวรายหนึ่งเนี่ยโดนลักพาตัวย่านทองหล่อ
ตอนกลางวันเลยจนเกิดเป็นคำถามของชาวเน็ตมากมายเลยเนี่ย
ถึงว่าเฮ้ยไอ้ความปลอดภัยในการใช้ชีวิตในสังคมเนี่ย
จะเป็นยังไงต่อล่าสุดครับ
กองบัญชาการตำรวจนครบานอันนี้สั้นหน่อยนะครับ
มีการแถลงข่าวกรณีอุ้มนักธุรกิจชาวจีนเนี่ย
เรียกค่าไถ่กว่าสิบห้าล้านบาทเว้ยพี่
ร่วมกับกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีที่สอนอทองหล่อว่า
คดีนี้ทราบว่ามีคนร้ายนะเจ็ดคน
คนได้ลักพาตัวนักธุรกิจชาวจีนไปเมื่อวันที่สี่ธันวาคมที่ผ่านมา
แล้วก็นำตัวเนี่ยไปควบคุมตัวไว้ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
พร้อมกับติดต่อผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยเพื่อเรียกร้องเงินสิบห้าล้านเท่านั้นเอง

ก็เยอะอะก็แสดงว่านักธุรกิจคนนี้ก็รวยเพราะว่าซื้อคอนโด
ไม่เขาบอกทีแรกไปโกงเขาก่อนไงเขาบอกนักธุรกิจไปโกงเขา

เขาก็เลยมาจับตัวอยากได้เงินเขาคืนเขาว่าอย่างนี้

คนละอันกัน แถลงข่าวด้วยคุณแม่ต่อ

ส่วนอีกสองคนอยู่ในระหว่างการหลบหนีนะฮะ
สำหรับรายละเอียดนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้แจ้งเหตุ
วันที่หกธันวาคมมีนักธุรกิจชาวจีนถูกลักพาตัวไปเรียกเงินสิบห้าล้าน
หลังจากที่ลงพื้นที่ตรวจสอบปุ๊บก็มีการลักพาตัวไปจริง ที่สุขุมวิทสามสิบเก้าเธอ จึง ได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดไล่จากกรุงเทพไปจนถึงสุพรรณบุรีเลย นะโดยผู้เสียหายเนี่ยเป็นนักธุรกิจที่ค่อนข้างมีฐานะ ก็ไปสอบปากคำสอบปากคำผู้ต้องหาให้การว่าสาเหตุที่ก่อเหตุไปเนี่ยเพราะตัวเองเนี่ยถูกโอืม อืมอืม ไป อืมอืม อืม อืม กงไปก่อนอย่างที่คุณบอกถูกโกงไปก่อนเนี่ยสิบล้าน ขณะที่ผู้เสียหายให้การว่ามีปัญหาในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของการก่อ อืมค่ะจ้ะ อืม
ขนาดลักพาตัวเนี่ยคนร้ายได้นำบัตรของผู้เสียหายเนี่ยไปเพิ่มวงเงิน นะฮะ
ก็คาดว่าเป็นการเข้าใจคาดเคลื่อน

อาจจะเป็นการประชาสัมพันธ์ให้ระมัดระวังตัวหรือเปล่า
คือน้องเอาไปโพสต์ว่ามีผู้หญิงแถว
สุขุมวิทสามเก้าสี่เก้าซอยสามเอ็ดแถวนั้นน่ะโดนจับ

น้องก็เลยมาบอกว่าน้องก็โพสต์เพื่อเป็นการเตือน
ก็คือหวังดีประมาณนี้

แล้วเราก็แปลมาอีกทีนึงตามนั้นตรงตามนั้นเลย
แล้วก็พอเราอ่านแล้วปุ๊บเนี่ย
เราก็ด้วยความผู้หญิงเราก็ตกใจ
ทุกคนต้องตกใจแหละอ่านแล้วเราตกใจอยู่แบบ
มาโดนอุ้มตอนกลางวันแสก

เราก็เลยโพสต์เพื่อที่จะเตือนให้
ประชาชนทุกคนเนี่ยระมัดระวังนะคะ

เหมือนพี่ทุกคนเหมือนทุกคนนะคะเราได้อ่านเราตกใจ

เห็นบอกว่าชาได้ไปปรึกษา
หรือว่าพูดคุยกับเพื่อนตำรวจด้วยเห็นเขียนไว้ว่าแหล่งข่าวจากเพื่อนตำรวจ
ค่ะ มีการพูดคุยว่าเอ้ยเหตุการณ์

มีขึ้นจริงอย่างนี้ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
คือทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็อยากช่วยคนที่โดนอุ้ม
และเตือนประชาชนที่ที่ใช้ชีวิตแบบไม่ระมัดระวัง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขออนุญาตอีกครั้งนะที่ว่าได้ข้อมูลจากตำรวจนี่ได้ได้

ก็คือมีการลักพาตัว ตำรวจใช่ไหมคะ

ว่าจริงๆอะคนที่โดนอุ้มเป็นผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิง ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นข้อความคือ ชาไม่รู้นะหรืออันที่ชาโพสต์เป็นอีกคดีหนึ่งชาก็ไม่รู้คือชาเป็นแค่ประชาชนที่นำมาโพสต์ต่อเพื่อเตือนทุกๆคน
เรื่องนี้ฉันไม่ได้อะไรทั้งสิ้นไม่ได้มีการ ฉันมีแต่อยากคือหวังดีกับประชาชนทุกคน
อ่า นี่แหละครับก็จริงจริงแล้วเนี่ย

คือที่น้ำชาโพสต์ก็คือไม่รู้ว่าจริงแล้วคือโพสต์เป็นเรื่องเดียวกันหรือเปล่า
แต่ว่าที่แน่คือข่าวที่มันออกมาเนี่ยคนที่ถูกอุ้มไปก็ที่สุขุมวิทจริงๆมีแต่ไม่ใช่ผู้ หญิงแต่เป็น ผู้ชาย อืมไม่ใช่ผู้หญิงค่ะ
จริงๆชื่อลูคัสด้วยกันเอ่อด้วยซ้ำไปมีชื่อจีนด้วยแล้วแต่ว่าชื่อที่เขาเรียกที่รู้ลูคัส
แล้วคนที่อุ้มไปเนี่ยก็คือมีทั้งหมดห้าคน นะฮะเป็นคนไทยเนี่ยสี่คน อืม
คนจีนอีกหนึ่งคนอ่าซึ่งคนจีนคนนี้ก็คือสัญชาติจีนแต่ว่าอยู่ในมาเลเซียแล้วมา
มารถเลิศอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ตามข่าว นี้ แล้ว น้ำชานี่ก็คือว่าเรื่องที่โพสต์คือเลยไม่รู้ว่าเป็นเรื่องของคนจีนนี้หรือเป็นผู้หญิงที่ถูกลัก ไปใช่ไหม อ่า แต่แต่ในมุมของผมเท่าที่ฟังฟังหรืออ่านอ่านผมว่ามันลักษณะเหมือนกับ น่าจะเป็นอันเดียวกันหรือเปล่า อ่า เพียงแต่ข้อมูลอาจจะคลาดเคลื่อนไป อะไร แบบนี้ อืม ข้อมูลคลาดเคลื่อนอืมเป็น ไปได้ ก็คือเวลาแชร์ต้องระวังเนาะเป็นไป ได้ไหม ไม่ได้ร้ายค่ะ ค่ะ ข้อมูลคลาดเคลื่อนอืม แต่ก็เอา เข้าใจว่าเจตนาก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้ไม่ได้เจตนาร้ายก็ เข้าใจแต่
อาจจะข้อมูลอาจจะข้าดเพื่อนไปบ้างหรืออาจจะยังไม่รู้ข้อมูลอาจจะพูดตรงขอบพี่นิดนึงนะคะเขาบอกว่าผู้หญิงค่ะคบกับผู้ชายแฟนตัวเองนั่นละฮะมา๘ปีไม่ยอมขอแต่งงานซะทีฟ้องซะเลยนะคะเขาบอกว่าฟ้องเลยเขาบอกเชื่อว่าคู่รักหลายคู่เนี่ยนะคะก็มีการวางแผนอนาคตกันบ้างนะคะยิ่งคบกันนานยิ่งต้องคิ
นะคะคบกันมาทั้งหมดเนี่ยแปดปีนะเรื่องเกิดขึ้นที่ประเทศแซมเบียนะคะหญิงสาวรายนี้เนี่ยมีชื่อว่าเกอร์ทรูดโงมานะคะอายุยี่สิบหกปีเองอะอยากแต่งแล้วนะส่วนแฟนเนี่ยนะคะก็ชื่อเฮอร์เบิร์ตนะคะซาลาลิกีวัยยี่สิบแปดปีเด็กทั้งคู่เลยนะทั้งคู่ก็คบกันมาแปดปีนะก็ให้คำมั่นสัญญาว่าจะแต่งงานแหละสุดท้ายก็ไม่ขอสักทีไม่
อะไรสักทีเธอก็เลยตัดสินใจนะคะยื่นเรื่องฟ้องศาลเพื่อเป็นการเรียกร้องให้ฝ่ายชายเนี่ยนะคะวางแผนอนาคตเสียทีเกี่ยวกับชีวิตคู่เนี่ยนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าฝ่ายชายเนี่ยเขาไม่จริงจังกับความ สัมพันธ์ในครั้งนี้เหมือนกับอารมณ์ว่าจะเอายังไงเนี่ยนะคะแล้วก็ผู้สื่อข่าวก็ยังรายงานว่าทั้งคู่อะมีลูกด้วอืม ยกันแล้วนะคะ หนึ่งคน เออ ใช่มีลูกด้วยกันแล้วหนึ่งคนนะแต่ว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันก็คือยัง อ้าวก็ ดีแล้วไง
คือรถมันติดมากหน้ามอแล้วคันนี้
คืออะไรเนี่ยปีนฟุตบาทเนี่ยเอาทำไมทำอย่างนี้
ได้ด้วยเหรอ อ๋อ ทำไมเป็นคนแบบนี้ โทรศัพท์ตัว
คืออะไรเนี่ย คันหลังเขาก็ไป
ไม่ได้ทีนี้น่ะดูคันแล้วเราก็ไปไม่ได้
เพราะคันนี้คนเดียวเอารถข้างหลังก็ติด โอ้อุดร อุดร ที่นี่อุดรแล้วก็ลงแล้วก็ไปไม่ได้อย่างนี้นะ จะถอยมาโดนเราไหมนี่พี่ พี่โอพี่โอไปนี่ก่อน นี่ข้างหน้ามันยาวมาก กลัวว่ะ นั่นดิ นี่นะ
คือเพจเฮียขับรถเนี่ยเขาเอามาลงไว้นะฮะเป็นไวรัลที่
ถูกพูดถึงแล้วก็แชร์กันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวนะครับ
หลังจากผู้ใช้ เฟซบุ๊ค ก็ได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอ
ทึกภาพเหตุการณ์นะครับซึ่งมีรถกระบะสีเทาคันหนึ่งไป
จอดคาอยู่บนเกาะกลางถนนอย่างเมื่อกี้ที่เห็นเลยนะฮะเหตุ
เกิดขึ้นที่อุดรธานีเชื่อว่ากำลังจะพยายามกลับ
รถไปฝั่งตรงข้าม เนี่ยนะฮะจากเหตุการณ์ คือมันติด
ดังกล่าวนะครับส่งผลให้รถนั้นติดยาวเลยผู้โพสต์เนี่ยระบุ
ข้อความด้วยว่าความอุดรเนาะขับรถอีหยังเจ้าของนี้
คลั่งอีกบอลนี้คือศูนย์แท้ อ่า เนี่ยอืมศูนย์คือโมโห อืม
นะฮะหลังโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ต
เข้ามาคอมเมนต์นะครับว่าหากจะกลับรถจริงๆอะ ใช้ทาง
แบบนี้เนี่ยมันดูมักง่ายเกินไปหน่อยรีบแค่ไหนก็ต้อง
เคารพกฎจราจรไม่ควรขับเหมือนจะไปกลับบน เกาะกลางแบบนั้นเออไม่ไม่ ควร
อันนี้มันชัดเจนมากเลยว่าตั้งใจนะตั้งใจแหกกฎ อืม นะ
อ้าวเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าพี่
เป๊กสัญชัยเตรียมเอาเรื่องโดนโพสต์ปริศนาทำลายชื่อทำ
ลายชื่อเสียง ไปข่มขืน ที่บอกไปกักขังอะไรแน่นะ
ภรรยา เขา อืม ค่ะ ไปข่มขืน ภรรยาเขาอ่าเดี๋ยวกลับมา
ก็แชร์ไปยังเพจอื่นๆนะที่เป็นคนรู้จักของผมหรือไม่ก็ตามถ้าใครเห็นหรือได้แชร์จากเพจดังกล่าวช่วยแคปหน้าจอไว้หน่อยนะครับเพื่อใช้เป็นหลักฐานเพราะกำลังอยู่ในระหว่างการปรึกษาทีมกฎหมายเพื่อดำเนินคดีแฮชแท็กคิดอะไรจะไปข่มขืนเมียคุณทำไมเท่าที่มีอยู่เมียก็จะฆ่าตายอยู่แล้ว เวรกรรม เออ โอ้ นี่ เขาเขียนอย่างนี้เลย มึงคิดอะไรกูจะไปข่มขืนเมียมึงทำไมเ ท่าที่มีเนี่ยเมียกูเนี่ย คำนี้เลยดังเลยเออ
พูดถึงคุณนายธัญญานะไม่ได้ คุณนายธัญญาก็ฉันสนิทกับคุณนายธัญญา
เดี๋ยวคนอื่นจะมาบอกว่า คุณเป็นมดเอ็กซ์อีก
อย่างฉันถึงถือว่าสนิทกับ สนิทคุณก็สนิทดิ
ก็สนิทถึงขั้นเมื่อก่อนไปส่งพี่ธัญญาตามพี่
เออ เห็นหมดโอ้ปีนบันดงบันไดพี่ธัญญาปีนท่าไหนมดดำเป็นหมดแหละ เหรอ
นางก็เล่าให้ฟังอะ ก็น้องคนนั้นก็มาบอกว่ามดดำไปพูดถึงเขาใช่ไหม

ก็อ่านข่าวไปเรื่อยถูกต้องปะล่ะก็อ่านตามข่าว
ไม่ได้ไปพูดฉันหมายถึงว่าเวลาที่พี่เป๊กจะง้อเมีย
ก็เห็นกับตาว่านางซื้อรถ
เดี๋ยวนางก็รู้ไหมล่าสุดนางให้เท่าไหร่

อายเธอเมื่อวานฉันนึกว่าสตูดิโอนางอยู่ไกลเนอะ

ขึ้นโทเวย์ปื๊ดลงปั๊บเลี้ยวซ้ายเข้าซอย

เมื่อวานมารายการเขาก็นึกว่ามีคอสตูมนะ

ศรีริต้าอุ้มท้องแจ้งความนะคะ

เอาภาพถ่ายมาด้วยนะคะเป็นใบหน้าแล้วก็
เป็นการตัดต่อเชิงลามกอนาจารนะเอาไปลงในโซเชียลนะคะศรีริต้ากับสามีเนาะคุณกรณ์ ณรงค์เดชนะคะและทนายความค่ะก็เอา
หลักฐานเข้าแจ้งความ คือศรีริต้าบอกว่า เรื่องแบบนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อสามปีก่อนแต่ว่าไม่ได้ออกชื่อว่าเป็นเธอนะคะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยชัดเลยนะคะว่าเป็นอนาจารนะก็คือเป็นทั้งชื่อทั้งนามสกุลอะไรชัดเจนมาก
กลัวว่าคือเวลาเกิดว่าอีกหน่อยลูกโต
แล้วแบบคนไปอ่านเจอหรือมาบอกลูกว่าตัวเองไปถ่ายโป๊งถ่ายโป๊เนี่ย
จะได้มีหลักฐานว่าได้ออกมาแสดงให้เห็นแล้วนะคะ
ว่าไม่ยอมและศรีริต้าบอกว่า
คดีนี้เนี่ยจะไม่มีการยอมความใดทั้งสิ้น
เอาเรื่องจนถึงที่สุดนะเออเอาไป
เดี๋ยวช่วงหน้ามาใส่ไข่ต่อนะฮะ
เซวา นี่ช่วงปีใหม่อย่างนี้คุณต้องไปซื้อกันนะเซวา

มันกินแล้วแข็งแรงจริง แข็งแรงจริงซื้อที่เซเว่นมี

ต้องทำอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย นางก็จะตกใจอย่างเงี้ย อ๋อเหรอ

นางฟังเสียงแล้วนางอยากทำเสียงบ้าง

เนี่ยก็ทำเสียงอย่างนี้ เขาอยากทำใช่ไหมเขาอยากทำ

มานั่งลูกเดี๋ยวเดี๋ยวลุงสอน

ก็ใช่ไงพี่ตอนนี้หนุ่มห้าสิบเอ็ดมายูหกขวบ

มายูยี่สิบหกหนุ่มเท่าไหร่ละเจ็ดสิบกว่าแล้ว
เธอไปงานรับปริญญาลูกไหวไหมฮะ ไป

ไปไหวแต่งงว่ามางานใคร ต้องไป ต้องไปต้องไป วันที่ลูกแต่งงานเธอจะไหวไหมล่ะตอนที่เดิน เออฉันยังโอเคเด็กมาอยู่ยี่สิบฉันก็เพิ่งหกสิบฉันก็ยังโอเค หกสิบ นึกออกป่ะ เชิญคุณไปด้วย ยังอยู่หรือเปล่า ยังอยู่
เธอดูเมื่อวานนี้วันเกิดพี่เบิร์ตหกสิบพี่เบิร์ตยังเป๊ะอยู่เลย แต่ว่าพี่เบิร์ดยังเป๊ะอยู่นะ
โอเคไปแล้วครับพรุ่งนี้กลับมาขายของกันต่อนะครับ